ข่มขืนผู้ช่วยพยาบาลย่านประเวศ สิบเอ็ด กันยายน ตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายน
ทีนี้ตำรวจไปตามตัวแล้วก็ไปล้อมจับค่ะ
บริเวณย่านกิ่งแก้วนะคะทีนี้ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยไม่ยอมยิงต่อสู้

จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีกันก่อนเลยค่ะ ในจุดนี้ เป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับกำลังมีปฏิบัติการในการที่จะล้อมจับคนร้ายอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่าในขณะนี้ทาง เจ้าหน้าที่นะครับ มีการปิดกั้นพื้นที่ ของโรงแรมบาราซ่านะครับสำหรับคนร้าย
ทำการปิดล้อมเพื่อที่จะทำการจับกุมอยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นคนร้ายในคดีสำคัญนะครับ
เพราะว่าเป็น ในส่วนของคดีที่ไปข่มขืนผู้ช่วยพยาบาลสาว
ในเขตของท้องที่สถานีตำรวจนครบาลประเวศ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่ของทางกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่นะครับ
โดยโอ้ตอนนี้เสียงปืน

ดังคล้ายเสียงปืนนะครับมีมีดังดังขึ้นมาชุดหนึ่งครับ

เป็นเหตุการณ์ที่ชุดสืบสวนตำรวจนครบานสี่พร้อมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
หรือว่าอรินทราชยี่สิบสองหกเนี่ยนะคะ
เข้าปิดล้อมบริเวณโรงแรมบารอซ่าภายในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบห้าทับหนึ่ง
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นการล้อมจับตัวนายธนพลนินพัฒน์วัย ยี่สิบเก้า ปี
ผู้ต้องหาที่ไปข่มขืนผู้ช่วยพยาบาลสาว
หลังจากที่ตำรวจสืบทราบมาว่า
ผู้ต้องหาคนนี้เข้าพักอยู่ที่โรงแรมนี้
ตำรวจเขาก็เฝ้าสังเกตการณ์จนกระทั่งเห็นนายธนพลเนี่ย
เดินออกมาจากโรงแรมเตรียมจะขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้ค่ะ
ตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มทันที
แต่ว่านายธนพลใช้อาวุธปืนยิงใส่แล้วก็วิ่งกลับเข้าห้อง
จากนั้นก็มีการยิงปะทะกันกับตำรวจหลายนัด
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณธนากรบอกว่าได้ยินเสียงปืนชุดหนึ่ง
ก็ยิงประทะกันมีตำรวจได้รับบาดเจ็บ
และสุดท้ายเนี่ยทางด้านของผู้ต้องหาก็ถูกจับตัวได้ค่ะ
โดยพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
ปฏิบัติการครั้งนี้นะตำรวจใช้ทั้งความอดทนและความพยายาม
เพื่อจะไม่ให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ซึ่งภายหลังก็พบว่าคนร้ายมีแผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้นเอง

นะครับเข้าเคลียร์ที่ห้องครับ ตัวคนร้ายเองมีการยิงต่อสู้เหมือนกันใช่ไหมคะ

แล้วก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกข้อหาหนึ่งที่บอกนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้ว

นี่ก็เป็นเรื่องของการสอบสวนเก็บหลักฐาน

ครับท่านผู้การควบคุมกำกับดูแล

คนร้ายต่อสู้อยู่ชั้นไหนอะคะ ไหนครับ ตอนตอนที่เข้าจับคนร้ายนี่คืออยู่ชั้นไหนอะคะ คือ

เขามีพาหนะมาไหมครับเขามีรถมาใช่ไหมครับ ครับ ระหว่างการเข้าจับกลุ่มมีผู้พักรายอื่นอยู่ด้วยไหมคะ เอ่อตอนเข้าจับเรา

ด้านพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร

ก็บอกภายหลังจากที่คุมตัวนายธนพล

เบื้องต้นนายธนพลสารภาพค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยเสพยาเสพติดจนมืนเมา
จากนั้นก็นั่งแท็กซี่มาลงบริเวณจุดเกิดเหตุ
ทีนี้สังเกตเห็นว่าประตูห้องของผู้เสียหายเปิดอยู่
แอบปีนเข้าไปเพื่อจะถ่ายทอดสด
แต่ปรากฏว่าจังหวะที่ทำอยู่เนี่ยผู้เสียหายตื่นขึ้นมาก่อน
พอลงมือเสร็จสิ้นแล้วก็เดินวนเวียนอยู่แถวห้องพักนานถึงกว่าแปดชั่วโมง
จะขึ้นรถแท็กซี่ที่บริเวณแยกลำสาลี

ไปฟังเสียงผู้ต้องหาแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกันค่ะ
กลับบ้านครับผม นนทบุรีครับผม แต่ ผมกลับไกลครับผม คือผิดสัญญากับน้องเขาแค่นั้นเอง น้องผมโมโห เล็กน้อย ที่ไหนนะ นนทบุรีไปอยู่ที่ บ้าน เนี่ยเห็นไหมพูด พูดไปเดี๋ยวจะเป็นความเสียหายของน้องเขาอย่าไปถาม แล้วก็เดินมาก็เห็น หอพักเปิดอยู่ ด้านหลังประตูเปิดอยู่ก็เลย
เดิน ปีนข้ามเข้าไป ก็พบน้องเขานอนอยู่
แรกก็ว่าจะไปถ่ายอะไรวีวีนะมี
วีโก้ วีโก้อะไรไม่รู้ ใครรู้จักบ้าง แอด วีโก้ใช่ไหม วีวีโก้ไลท์ ก็จะถ่าย วีโก้ไลท์ครับ
จะเอาอะไรก็เอาไปใช่ไหม ทรัพย์สินเงินทองเอาไปแต่ไอ้หมอนี่บอกว่า ไม่เอาแล้วจะเอาน้อง ครับ
สุดท้ายก็เกิดเหตุขึ้นใช่ไหม ครับ
ทีมงานก็ติดตามไป ในเบื้องต้นเนี่ย มันต่อสู้ใช่ไหม ยิงตำรวจก่อน
เอาปืนยิงตำรวจก่อน นะครับแต่ตำรวจเราไวกว่า หลบลูกกระสุนได้
แต่สุดท้ายเราก็ไปทำการจับกลุ่มได้ นะส่วนที่กำลังหลายฝ่ายเรานั่งจับกลุ่มตัวมา
ซึ่งการจากการสอบสวนเนี่ยนะ ณขณะนี้ก็ยังให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา นะครับ
วันพรุ่งนี้ก็คงจะให้ทาง ไปนำชี้ที่เกิดเหตุ

คือหน้าตาดูยิ้มระรื่นมากเลย
ดูชิลใช้คำนี้แล้วกันดูเหมือน

จำได้อยู่แล้วผู้ต้องหาคนนี้ไปพยายามข่มขืน
ผู้ช่วยพยาบาลสาวที่เขาบอกว่าพยายามอยากจะถ่ายคลิป

บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมา เดี๋ยวจะติดต่อกลับมา

ก็เดินวนเวียนอยู่ที่ที่พักของผู้ช่วยพยาบาลสาวเป็นแปดชั่วโมง
แล้วพอถูกจับคุณยังมาน่าระลื่นแบบนี้

แล้วมีการยิงต่อสู้กับตำรวจ
แล้วก็ผู้ต้องหาคนนี้พยายามจะหนีด้วยการเปิดฝ้าเพดานของโรงแรมนะคะ
พยายามจะปีนหนีพยายามจะหนีสุดท้ายก็เนี่ยถูกจับ
แล้วก็มาให้สัมภาษณ์แบบน่ายิ้ม
ตำรวจอาจจะยังไม่ได้แจ้งมั้งคะว่าโทษที่จะได้รับคืออะไรบ้าง

หนึ่งคือแน่เรื่องของการข่มขืนคุณโดนแน่ เออ
สองพยายามฆ่าเจ้าพนักงานด้วยนะคะ

พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะก็โดนด้วยนะ

ดูเหมือน จะเมา คือตำรวจบอกว่าตอนจับเนี่ยลักษณะเหมือนเมาด้วย อุ้ยนี่หลายคดีเลย
เหมือนมึนเมาด้วยแล้วเขาก็ยอมรับว่าตอนข่มขืนเนี่ยก็เมา ก็เมายา

คิดว่าถ้าได้ยินแล้วว่าจะต้องโดนกี่คดีและโดนโทษอะไรบ้าง

นั่นสิคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ฝากถึงประชาชนคนอื่นด้วยนะคะ
ใครเห็นหน้าผู้ต้องหาคนนี้นายธนพล
แล้วจำได้ว่าเคยถูกทำไม่ดีไม่ร้าย
หรือว่านายธนพลเคยไปก่อเหตุอะไร
มาแจ้งความดำเนินคดีได้เลยที่กองบังคับการตำรวจนครบานสี่
เพื่อจะดำเนินคดีกับนายธนพลค่ะ
บ่ายวันนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะคุมตัวนายธนพลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่เกิดเหตุแล้วก็จะนำตัวไปฝากขังสารต่อไปด้วย
เพิ่งพ้นโทษคดีลักทรัพย์จากเรือนจำเขาพริก
จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานี่เอง